ช่วงนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนก็เดินทางมาเที่ยวที่บ้านเราเยอะนะคะ

หนึ่งในสถานที่เป้าหมายที่นักท่องเที่ยวชาวจีนจะต้องมาเมื่อมาประเทศไทย
ก็คือสารเท้ามหาพรมที่แยกราชประสงค์

คือก่อนโควิดสิบเก้าเนี่ยเราจะเห็นภาพเลยนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมาก ใช่
ไปขอพรไปบนบานสารกล่าวช่วงโควิด สิบเก้า ก็จะเงียบหน่อยกลับมาแล้วค่ะ
และคราวนี้คนจีนคนนี้ไม่รู้ขออะไรไว้ ได้สมดังใจแก้บนแบบยิ่งใหญ่อลังการมากเดี๋ยวลองไปดูค่ะ อืม
มือน้อมต่างผูกมาลา น้อมบูชาครูบาพระคุณล้ำ นำพาสร้างวางแนวคำสอน เพื่ออาทรกุศ
ยิ่งใหญ่ไหมคะ
เยอะมากพี่มิวนี่คืออั้นโควิดหรือเปล่าฮะคือต้องมาแก้บนแต่ว่าติดโควิดนี่ก็เลยชดเชยให้หรือเปล่า
สงสัยอย่างนั้นคือก่อนหน้านี้ออกนอกประเทศไม่ได้พอได้มาปุ๊บก็ต้องมาแก้บนแบบจัดเต็มเลยละมั้งคุณผู้ชมจำได้ไหมมิวเคยไปรำที่ศาลท้าวมหาพรหม นิ วโชว์ Special เหมือนกัน นิวโชว์Special
คือจะมีนางรำชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่น้องคิง
แต่ชุดใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
อันนี้ดูเป็นร้อยได้มั้งผมว่า
คนค่ะรำถวายค่ะ
โอ้โห ถามว่าทำไมต้องหนึ่งร้อยหกสิบแปดคน
มีคนมาให้คำตอบในโลกโซเชียล

คือเลขมงคลของชาวจีน

คือเคยได้ยินมาว่าทะเบียนรถที่แพงมากอะคือเลขหนึ่งหกแปดนะ คือเลขมงคลนะคะ
ความหมายก็คือร่ำรวยทั้งปีทั้งชาติรวยตลอดกาลนี่
สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะไม่แน่ใจว่านี่นี่นางรำสวยๆนะคะ

ด้านหลังเพราะว่าลำไม่เก่งลำไม่เก่งแต่อยากอยากจะลองรำดูค่ะ
คือโอ้โหคือสารเท้ามหาพรมเป็นสารของศาสนาฮินดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่านักท่องเที่ยวชาวจีนถ้ามาเมืองไทยต้องมาที่นี่
มิ้วไปคุยกับนางรำมานางรำบอกเลยว่าช่วงก่อนโควิดสิบเก้า
ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนหมดเลยแล้วก็รายได้ดีเลยนะนางรำอะนะคะ
ช่วงโควิดสิบเก้าก็เงียบไปหน่อยนี่กลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ
อยากรู้เหมือนกันว่าขออะไรไว้แล้วได้แบบสมดังใจถึงขั้น

แต่ไม่รู้ต้องจ่ายแพงหรือเปล่านะครับต้อง๑๖๘คน

อะค่ะ